ขอบคุณคุณอัญชลีนะครับ ส่วนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้มีการร่วมกับ
นิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์จัดกิจกรรม ร้อยรักภักดี พระองค์ภูบดีภูมิพล
เพื่อรำลึกวันครบรอบหนึ่งปีวันเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษพระผู้เป็นที่รักยิ่งของประสบกรณิกรไทยทุกคน
เราจะไปติดตามบรรยากาศจากรายงานของคุณนันทพรธาวระครับ
พระราชประวัติพระอัจฉริยภาพและพระราชกรณียกิจ
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ถูกถ่ายทอดผ่านเทคโนโลยีฉายภาพสี่มิติ
ผสมผสานการจำลองโลกเสมือนจริง คือนิทรรศการห้องสถิตในใจราช
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามห้องของนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ในพระราชูปธรรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ร่วมกันจัดเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า
นอกจากนี้ยังมีห้องบรมราชปรีชายาญที่นำเสนอพระราชอัจฉริยภาพ
และพระราชกรณียกิจในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ
และห้องที่สามสืบสานพระราชกรณียกิจ ห้องเรียนรู้ดิจิทัล
สามารถสืบค้นผ่านเครือข่ายข้อมูลสร้างความน่าสนใจ
และชวนติดตามให้กับผู้เข้าชมอย่างต่อเนื่อง
โดยวันนี้หลายครอบครัวได้พาลูกหลานเข้าชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติต่อเนื่องทั้งวัน
เนื่องจากต้องการให้คนรุ่นหลังได้ซึมซับพระอัจฉริยภาพ
และพระราชกรณียกิจเช่นเดียวกับครอบครัวเพตารัฐ
ที่เดินทางโดยรถไฟจากจังหวัดลบบุรี
เพื่อมาชมนิทัศกาลที่ระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยกล่าวว่าตัวเองได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
มาใช้ในชีวิตประจำวัน
เพราะท่านคือแบบอย่างของคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ที่ได้สร้างให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพ
ก็ได้นำแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้านะคะ
มาดูแลเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะ

ส่วนจะสอนน้องนี่ก็คือให้เขารู้จักเก็บออมนะคะ
ซื้ออะไรเท่าที่จำเป็นนะคะ
ที่ร่วมบันเลงในบทเพลงพระราชนิพลในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันนี้
บอกว่าตัวโน้ตในบทเพลงพระราชนิพล
ถือเป็นตัวโน้ตที่มีความยาก
ซึ่งนับว่าเป็นพระอัจฉริยภาพ
เป็นที่ประจักษ์ทางด้านดนตรี
ในฐานะของนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ

นอกจากจะมีพระอัจฉริยภาพหลากหลายด้าน
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาภาษาหรืออะไรก็ตาม
ด้านดนตรีท่านก็มีพระอัจฉริยภาพมากมากเลยล่ะค่ะ

พวกหนูรู้สึกภูมิใจแล้วก็ประทับใจนะคะ
ได้เป็นตัวแทนนะคะของนิสิตจุฬา
แล้วก็ประชาชนคนไทยหลายคน

ที่เกิดจากพระอัจฉริยภาพของพระองค์นะคะ

นอกจากนี้ในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
นิสิตและประชาชนกว่าหมื่นคน
ได้ร่วมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบแปด วินาที
เพื่อรำลึกวันครบรอบหนึ่งปี
วันเสด็จสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้า

น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ร้อยดวงใจไทยประชาในแสงเทียน
พร้อมกล่าวบทอาศิรวาทบรมนาถบพิษ
ท่ามกลางเพลงบันเลงจากวงดนตรีซียูแบรนด์
ซึ่งกิจกรรมร้อยรักพักดี

จัดขึ้นบริเวณสนามอุทยาน หนึ่งร้อย ปี
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เพื่อร่วมลำลึกวันครบรอบหนึ่งปี
เสด็จสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระผู้เป็นที่รักยิ่งของประสบนิกรไทยทุกคน

จะจัดต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สอง ปี

จนถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม

โดยจะมีการสลับหมุนเวียนเนื้อหาพระราชกรณียกิจ

มานำเสนอกับประชาชนทุกหกเดือน
ซึ่งนิทัศกาลจะเปิดให้ทุกคนได้เข้าชม
โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นันทพร ธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน